หลังจากที่มีเด็กนักเรียน หก คนค่ะ ไปงมเจอในคลองและคิดว่าเป็นทองนะคะ
และจากการตรวจสอบพบว่าเป็นระเบิดทำลายล้างสูงและใช้ในการสงคราม
จากกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์
เดินทางไปตรวจสอบระเบิดนะคะที่บ้านของนายสมเกียรติคุยมา
อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่ที่บ้านคลองน้ำคัน
ในตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์

งมหอยในลำคลองซับเปิบแล้วไปพบวัตถุกลมยาว
แล้วก็มีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่นะคะมีสีเหลืองคล้ายกับสีทอง
จึงช่วยกันนำขึ้นไปวางไว้ที่ลานหน้าบ้านของนายสมเกียจ

และเตรียมช่วยกันทุบเพื่อที่จะแกะออกมาด้วย
แต่ว่านายสมเกียจเห็นว่าน่าจะเป็นระเบิดก็ได้ห้ามไว้นะคะ
พร้อมโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
เบื้องต้นพบว่าระเบิดลูกดังกล่าวเป็นระเบิดแรงสูง
ใช้ยิงจากเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร

และเป็นระเบิดชนิดสังหารที่ใช้ในราชการสงครามของทหาร
มีอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ส่วนสภาพนี่ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ
ส่วนที่มีสีเหลืองทองอาจจะเป็นเพราะว่าแช่อยู่ในน้ำนานนะคะ
และสามารถระเบิดได้ทุกเวลา
หากฉนวนนั้นถูกกระทบนะคะหรือว่าถูกความร้อนก็จะระเบิดทันทีค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะสันนิษฐานว่าระเบิดลูกดังกล่าวค่ะ
มาจากสมัยมีการสู้รบระหว่างทหารฝ่ายรัฐบาล
กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในสมรภูมิเขาค้อ
ส่วนชนวนที่ยังไม่ได้ถูกกระแทกนะคะ
คาดว่าอาจยิงตกน้ำหรือว่ามีผู้กลัวความผิด

หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะนำระเบิดลูกดังกล่าว
ไปทำลายที่เชิงเขาทรัพย์อีแหลม
ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตรค่ะ